กันไปเลยนะชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
มากมายสำหรับกรณีที่หนุ่มแท็กพระรันยู
มีการโพสต์รูปพร้อมกับข้อความเหมือนกับว่าเป็นการล้อเล่น
เรื่องของการถูกข่มขืนอะไรประมาณนี้นะ
จนต้องมีการออกมาขอโทษขอโพยกันไปยกใหญ่เลย

หนุ่มแท็กพระรันยูมาออกอีเวนต์เป็นครั้งแรก

ก็เลยถือโอกาสขอโทษผ่านสื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมาก
โดยหลังจากนี้แท็กบอกเลยว่าจะระมัดระวังตัว
ในการโพสต์อะไรต่างให้มากยิ่งขึ้นนะคะ

ขอโทษไปคือจบจบแล้วเราก็ทำงานต่อ

ครับพี่ ถ้าจะให้เราปลดจะเปิดอะไรอย่างนี้
อยากให้เราออกจากละครเรื่องนี้
รู้สึกยังไงรู้สึกรู้สึกถามว่าตกใจไหม
มันก็เล็กแต่ว่ามันถามว่ามันมีส่วน
ที่มันต้องปลดอะไรไม่ผมผมว่ามันไม่มีอะไรมากมาย
แต่ว่าถามร้ายแรงขนาดที่
ผมต้องไปฆ่าคนเหรอผมต้องชนแล้วหนีเหรอ
หรือว่าผมไปโกงบ้านโกงเมืองเขาก็คงไม่ขนาดนั้น

แล้วก็อาจจะใช้คำพูดแบบให้มันสลับสลวยนิดนึง
ครับผม ก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะ

ให้มันระมัดระวังข้อความมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแต่ว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นแท็กก็ออกมาขอโทษขอโพยกันไปแล้ว

ก็ไม่มีการถอดแท็กพระรันยูออกจากละครด้วย
ถูกต้องเพราะว่ายืนยันจากคุณบอยทะกลเกียรติด้วยตัวเองเลยนะคะคุณผู้ชม